ข่าวนี้เชื่อว่าไม่มีพ่อคนไหนหรอกอยากให้เกิด
เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีพ่อคนไหนหรอกที่อยากฆ่าลูก
ไปเปรี้ยงหนึ่งเข้าราวนมสุดท้ายลูกชายไปตายที่โรงพยาบาลค่ะ
และนี่ตอนภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ
พยายามที่จะปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจค่ะ
นี่คือลูกชายนายอนุวัฒน์อายุ
ปีเพราะว่าโดนกระสุนจากลูกปืนของพ่อเนี่ยนะ
เจาะที่ราวนมขวาตอนนั้นเขาเจ็บสาหัสอยู่

ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพรมคิรีนะคะ
แล้วตัวของลูกชายเขาคุ้มคลั่งเสพยาอลวาด
มาขอตังค์พ่อไปซื้อยาเพิ่ม

แล้วคุณคิดดูนะลูกอายุ๔๓
คือเป็นวัยกลางคนมีเรี่ยวมีแรง
แต่พ่อเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
คุณพ่อเผียนวัยเจ็ดสิบห้าเนี่ยค่ะพ่อก็จะทำยังไง
แค่วิ่งหนีวิ่งหนีพระที่ลูกไล่ฟัน
พ่อก็ไปคว้าเอาปืนมาปืนลูกซองยิงสวนไปนัดหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพรมคิรี
ที่นครศรีธรรมราชช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
แล้วเมื่อคืนนี้ตอนกลางดึกเลย
คุณตาเผียน คุณพ่อเผียนเนี่ยแหละครับ
ก็มามอบตัวกับตำรวจที่สพพรมคีรีบอก
คุณตำรวจผมน่ะยิงลูกผมจนตายเอง
พ่อบอกแบบนี้ผมอะนะทำสวนผลไม้ไอ้
ลูกผมคนนี้มันเคยติดคุกคดียาเสพติดมาเป็นสิบปีแล้ว

มาขอตังค์ผมตลอดเลยจะไปซื้อยามาเสพซื้อยามาเสพ
เพราะผมไม่ให้คุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
ญาติคนในบ้านเขาเอือมระอากันไปหมดแล้ว

หนีไปอยู่ตามบ้านญาติผมก็กลัวสิ
มันอายุสี่สิบกว่ามันมีเรี่ยวมีแรงตั้งเยอะ

ไม่รู้ว่าวันไหนจะโดนไม้ฟาดจะโดนพระฟัน
แล้ววันนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณตาเผียนกลับมาที่บ้านไง

ตานี่แหละจะตายแน่นอนเลย

คือเวลาที่เมายาแล้วเป็นแบบนี้ประจำเลย
ตัวพ่อเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาให้ถึงตายหรอก
แต่ว่ามันพลาดกระสุนไปเจาะใต้ราวนม
หลังจากนี้ตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ